สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทยทั้งทีนะคะ

มากันที่อีกหนึ่งคู่เลยแล้วกันสำหรับหนุ่มเชนธนาแล้วก็สาวเจมส์กันนิกา
คู่นี้เนี่ยเพิ่งจะจูงมือกันเข้าพิธีวิวาไปไม่นานมานี้เองนะคะ
แต่ว่าวันนี้ค่ะทั้งคู่เขาควงกันไปจดทะเบียนสมรสลอยฟ้า
คนคนไร้คู่อย่างเราอิจฉา
ตายแล้วดูสิพูดไม่รู้เรื่องเลยอิจฉาตาร้อนขนาดหนักนะคะ
หลังจากที่คู่รักป้ายแดงเชนธนาและเจมส์กนิกา

พร้อมกับสินสอดเกือบ สองร้อย ล้านบาทเนี่ยเมื่อเดือนที่แล้ว ควงคู่กันมาจดทะเบียนสมรสรับวันวาเลนไทน์ร่วมกับคู่รักอีก ยี่สิบเอ็ด คู่ค่ะ ภายในงานเทศกาลบอลลูนแฟนตาซีนานาชาติ สิงห์ปาร์คเชียงราย
ลูนเฟสต้า สองพันสิบเจ็ด โดยทั้งคู่นะคะเผยว่าตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมสุดพิเศษ

พร้อมกับวางแผนที่จะมีทายาทให้ทันกลางปี สองพันห้า

นี่ก็น่ารักดีนะโรแมนติกนะครับ

จริงตอนนี้ก็มีไปตรวจร่างกายแล้วอยากจะแนะนำนะ
เพราะว่าจริงบางทีคู่รักไม่ได้ไปตรวจร่างกาย

แล้วก็วางแผนคลอดให้ได้ วางแผนคลอดให้ได้ประมาณเลยกลางปีหกหนึ่งไป

ในช่วงหัวค่ำค่ะก็ยังได้เพลิดเพลินไปกับบทเพลงรักจากน้อง
นักเรียนตัวจิ๋วนะคะที่จะมาขับกล่อมเพลงเพราะให้ได้ฟิน
ไปกับบรรยากาศสุดแสนจะโรแมนติกรับวันแห่งความรักกันจนเต็มอิ่มเลยทีเดียวจ้า

คู่รักหลายต่อหลายคู่เขาก็ถือโอกาสวันดีแบบนี้
จูงมือกันไปจดทะเบียนสมรสลอยฟ้าเลยโอกาสไม่ได้มีบ่อยนะ
คือจริงการจดทะเบียนลอยฟ้าเนี่ยที่สิงห์ปาร์คจังหวัดเชียงราย
เขาจัดเป็นประจำทุกปีเฉพาะสิบสี่กุมภาวันวาเลนไทย
ถ้าเกิดว่าปีนี้ไม่ทันปีหน้าจูงมือกันไปใหม่ละกันนะคะ